เพราะว่าทางด้านแม่ของทหารเกณฑ์เนี่ย

คือเสียชีวิตเสียชีวิตในร้านเหล้า

เพื่อนทหารเกณฑ์ด้วยกันและเพื่อนทหารเกณฑ์ฆ่า

ถูกต้องแล้วแม่พยายามที่จะไปแจ้งตำรวจ

เป็นเรื่องของทหารแล้วแม่ก็เลยรู้สึกว่า
ไม่ได้รับความเป็นธรรมล่าสุดนะคะ
ทางครอบครัวก็เลยมีการไปร้อง

ครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็คือ
นายบุญยฤทธิเอี่ยมสิริลักษ

เป็นทหารเกณฑ์สังกัดกองทัพภาคที่หนึ่งค่ะ

ประธานชมรมโดมเพื่อคุณธรรม

ไปร้องทุกข์ที่กองบังคับการปราบรามนะคะ

ซึ่งพลทหารเก่งถูกเพื่อนทหารเกณฑ์
ด้วยกันชวนไปสังสรรค์ที่ร้าน

บอกว่าช่วงนี้ลูกชาย
ขอลาพักร้อนจากค่ายทหาร

เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่
สิงหาคมช่วงสักประมาณ๕ทุ่ม

ชวนลูกไปทานอาหาร

ชวนลูกไปอีกร้านหนึ่ง

มากับเพื่อนฐานเกณฑ์ประมาณสักสิบคนนะ

บอกว่าทหารเกณฑ์บางคนหนีออกมาจากค่ายเลย

ก็ออกมาชวนกันนะครับ ใช่ค่ะก็นี่แหละ
เป็นการชวนทีแรกไปกินร้านแรก

น้องเก่งก็เลยบอกว่าให้เพื่อนที่ชื่อปิงเนี่ย

บอกว่าไปส่งหน่อยขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งหน่อย

แล้วปิงขี่มอเตอร์ไซค์กลับทันที
เพราะอะไรปิงถึงไม่ได้อยู่สังสรรค์ที่ร้านสอง

ปิงก็ไม่ได้รู้จักเพื่อนทหารของเก่งที่ร้านสองด้วย

ทีนี้คุณผู้ชมที่ร้านสอง
เดี๋ยวไปดูกราฟิกที่เราจำลองเหตุการณ์นะคะ

ก็มีทหารนั่งสองโต๊ะ

มีคนชื่อต้นคือคนที่โทรชวน

แล้วก็มีเพื่อนที่เป็นพลทหาร

เมื่อเก่งไปถึงก็ไปนั่งที่โต๊ะนี้
รวมทั้งหมด เก้า คนฝั่งขวามือเนี่ยนะคะ อืมครับ

ครอบครัวเขาเชื่อว่าโต๊ะฝั่งซ้ายเนี่ย

ช่วงสักประมาณตีหนึ่งเข้าสู่

พลทหารเก่งนั่งร้านแรกเนี่ยนะอันนี้คือร้านแรกนะ

บอกให้คุณแม่เช็คบินค่าอาหารหน่อย
เพราะว่าคุณแม่เขาก็เปิดร้านขายอาหารตามสั่ง
อยู่ใกล้กับร้านแรกที่น้องเก่งไปเนี่ยแหละ
ค่ะเพราะเอิญว่าร้านแรกมันไม่มีครัวไง

พอมีคนไปบอกให้คุณแม่เก็บเงิน
คุณแม่ก็ถามเห็นน้องเก่งไหม
ทีนี้เขาบอกว่าอ๋อเก่งก็เหรอ
ออกไปจากร้านแล้วตั้งแต่ห้าทุ่ม

เพราะว่าตอนนั้นมันจะเที่ยงคืนแล้ว
ก็เลยโทรศัพท์ไปหาน้องเก่งลูกชาย
พยายามโทรโทรนะ

แม่ก็ยังไม่ละความพยายามแม่ก็ยังโทรอีกค่ะ
พอโทรปั๊บเนี่ยมีเสียงคนอื่นรับสาย
ตอนนั้นแม่ยังคิดว่าเป็นเก่งอยู่เลย

แล้วเสร็จแล้วก็มีคนปลายสายบอกว่า

ทีนี้แม่เริ่มช็อกแล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์ไม่ดีแน่เลย
แล้วปลายสายนั้นไม่ใช่เสียงลูกลูกฉันเป็นอะไร
หลังจากนั้นสายก็ตัดไปค่ะ

แล้วก็รู้ว่าเนี่ยเก่งถูกแทง

เขาก็ไม่ได้มาบอกหรอกว่าเก่งไปไปป.
แม่ก็ไม่รู้เพราะพอประมาณเกือบตีหนึ่งอะตีหนึ่งอะ
ทางนู้นเขาก็มาบอกแม่เก็บตังค์หน่อย
ทางร้านนู้นร้านที่เขานั่งกิน

แม่ก็ตกใจก็ขึ้นไปดูบนห้องก็ไม่มี
ไม่มีแม่ก็เลยคว้าโทรศัพท์โทร

เสียงเจี๊ยวเจ้าเจี๊ยวเจ้าเหมือนบอกช่วยช่วยอยู่ช่วยอยู่

อยู่โรงพยาบาลเจ้าพระยาน้องเก่งถูกแทง

ไม่รู้จะทำยังไงก็ไปเลย

กาดในร้านเขาสามารถคุมตัว
พลทหารคนหนึ่งได้ชื่อว่าสอง

กำลังล้างคราบเลือดอยู่ในห้องน้ำ
กาดเขาก็เลยส่งตัวพลทหารที่ชื่อสอง
ให้กับตำรวจสนบางยี่ขัน
ซึ่งในสองก็รับสารภาพ
ว่าก่อเหตุจริงแล้วก็ทำแค่คนเดียว

เชื่อว่าน่าจะมีคนร่วมก่อเหตุมากกว่านี้
เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้เราจำลองกราฟิก

ละเก้าคนเนี่ยนะคะแล้วเขาบอกด้วยบอกว่า

แม่ของเก่งบอกว่ามีการติดต่อไปที่ต้นสังกัดนะ
ติดต่อไปยังนายทหารชั้นผู้ใหญ่

แล้วก็สิ่งที่บอกข้อมูลคือบอกกลับกับทางคุณแม่มา

เดี๋ยวจะเอาตัวทหารเกณฑ์ไปสอบสวน
แล้วก็ยืนยันด้วยบอกว่าจะดูแลคดีนี้
เอาอย่างนี้คือคุณแม่สอบถามไปที่นายทหารยศพันตรี
ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดของลูกชาย
มีการแจ้งกลับมาว่าจะนำทหารเกณฑ์ทั้งหมดไปสอบสวน
ขอให้ปิดเรื่องนี้ไว้รวมทั้งช่วยค่าทำขวัญสองแสนบาท
แต่ครอบครัวไม่รับเพราะต้องการให้จับคนร้ายให้ได้
ถึงจะเผาศพลูกชายที่เก็บไว้ที่วัดบางยี่ขัน

ไม่รับเงินสองแสนที่ทางต้นสังกัดช่วยเหลือมา
คุณผู้ชมเหตุการณ์อย่างที่บอกค่ะว่าเกิดขึ้น สิบเจ็ด ต่อ สิบแปด สิงหาคม
ดังนั้นเหตุการณ์จากวันนั้นจนถึงตรงนี้ผ่านมาประมาณสักสองสัปดาห์แล้ว
แต่ว่าเรื่องมันยังเงียบคดีไม่คืบหน้า
คุณแม่ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ไหวแล้วยังไงฉันก็จะต้องไปแจ้งความ
พอคุณแม่ไปแจ้งความทหารชั้นผู้ใหญ่คนนั้น
ที่บอกว่าเป็นยศพันตรีโทรมาเลยนะ
มาต่อว่าคุณแม่ว่าไปแจ้งความทำไมนะคะ
คือเขาไม่อยากให้เป็นข่าวด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ค่ะส่วนทางด้านนายวรินอัธนาคประธานชมรมโดมเพื่อคุณธรรม
ก็ได้บอกข้อมูลถึงเรื่องนี้นะคะ
บอกว่าตอนนี้มีพยานที่เป็นพลทหารที่ได้รับบาดเจ็บถูกแทงเย็บกว่า สี่สิบ เข็ม
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นพยานให้
แต่ทีนี้มันเปลี่ยนไปเพราะอะไร
หลังจากที่เขารักษาตัวแล้วกลับเข้าไปในค่ายทหารแล้ว
คนที่บาดเจ็บแล้วเคยบอกว่าจะเป็นพยานให้

เออมาบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นในร้านมันมืด
ก็คือกลายเป็นไม่เป็นพยานแล้วอะค่ะ
ปิงเหมือนกันปิงเนี่ยคือเพื่อนที่นั่งในร้านแรกกับเก่ง
แล้วปิงคือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งเก่งร้านสอง
ปิงบอกว่ายังไงรู้ไหมกลัว
ไม่กล้าที่จะเป็นพยานให้แล้ว
ซึ่งตำรวจสนบางยี่ขันเนี่ยนะคะ
คือตัดเป็นเล็บมาได้ไหมหรือว่าส่งผมมาเนี่ย

ใช่ค่ะเพราะว่าอยากให้เจ้าหน้าที่นำไปพิสูจน์
ตามขั้นตอนแล้วเนี่ยจะต้องเป็นหน้าที่ของทางพิสูจน์หลักฐานนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงประธานชมรมโดมเพื่อคุณธรรมหน่อยค่ะ
พนักงานสอบสวนโทรมาสั่งให้คุณแม่ของผู้ตายไปงัดฝาโลง
แล้วไปเอากรรไกรตัดเล็บมาตัดเล็บผู้ตาย
เพื่อมาตรวจเพื่อมาตรวจคราบเลือดซึ่งเป็นเรื่องที่เขาไม่ทำกัน
มีแต่สนบางยี่ขันที่สั่งให้แม่ไปทำ
ตำรวจไม่ได้ทำอะไรเลย สอบเค้นแค่คนเดียว
แล้วคนนั้นก็รับสารภาพและไม่ยอมซัดทอด
ทำได้แค่คนเดียวอีกแปดคนที่เหลือนี่หายหมด
ประการที่สองตำรวจไม่ยอมไปที่ร้านที่เกิดเหตุ
เป็นรอบสองเพื่อไปเก็บวัตถุพยานต่างๆ
ไม่ยอมไปฮะเพราะอ้างว่าเก็บแค่คืนเดียวแล้วจบ
นี่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้มันก็ต้องไปตรวจสอบต่อ
อย่างเรื่องของกล้องวงจรปิดในร้านเนี่ย
ว่าจะเป็นหลักฐานในคดีนี้ได้ไหม
อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเป็นคลิปที่ถ่ายนะคะ

เราก็เลยไปสอบถามพนักงานในร้าน
พนักงานในร้านบอกว่ากล้องวงจรปิดทุกตัวในร้านเนี่ย
มันเสียค่ะมันใช้งานไม่ได้
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องแปลกว่าเอ๊ะก็ร้านดังนะ
แล้วกล้องมันจะมาเสียทุกตัวในคืนวันเดียวกันได้ยังไง
รวมถึงยังไม่มีการสอบปากคำพนักงานในร้านเลย
แต่ก็มีข้อมูลด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าจุดตรงนั้น

เพราะว่ามันเป็นโซนก่อนทางเข้าห้องน้ำ
แล้วก็เป็นโต๊ะที่ลูกค้าส่วนใหญ่จะไม่ได้ไปนั่ง

สำหรับศพของพลทหารเก่งเนี่ยนะคะตอนนี้ทางครอบครัว

เพราะว่าก็ต้องการรอค่ะให้ลูกชายได้รับความยุติธรรม
แล้วครอบครัวบอกว่ายังไงก็ตาม
อยากให้ได้ตัวผู้ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายก่อน

ก็ไปพบกับร้อยตำรวจเอกสุภาชัย
ชาติมนตรีรองสาวสอบสวนกองกับการหนึ่งกองปราบปรามนะครับ
แต่ว่าต่อมาพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกตำรวจ
ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าคดีนี้จับคนร้ายได้แล้ว
คือพลทหารสุวัสดิ์ยิ่งนอกและพลฐานกวินปรีจำรัฐ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังสารทหารกรุงเทพเรียบร้อยแล้ว